โลกออนไลน์นะคะได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ครับ
เป็นคลิปการอวยพรปีใหม่ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ

บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ต้องการกำลังใจเป็นพิเศษ
เพราะว่าหลายภาคส่วนก็ยังคงเป็นกังวล
เรื่องของทั้งภาคการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคม

ก็คงยังจะไม่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือของทั่วโลก
ปัญหาความไม่มั่นคงในทุกๆประเทศก็ยังเป็นปัญหาสำคัญที่มีผลต่อเศรษฐกิจครับ
ก็ขอให้ทุกท่านได้อดทนต่อสู้ฟันฝ่า ให้กำลังใจ
ซึ่งกันและกันในหมู่เพื่อนฝูงหมู่ญาติพี่น้องหมู่คนในครอบครัว

ครับขอให้ปีนี้ทุกคนพ้นทุกข์พ้นภัย
แล้วก็มีความสุข มีสุขภาพที่ดี
แล้วก็มี ความมั่งคั่งในชีวิตต่อไปครับ
ก็มีแฟนคลับได้แสดงความเห็นพร้อมให้กำลังใจนายทักษิณเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนเมื่อวานน้องสาวคุณยิ่งรักชินวัฒน์นะฮะ
ก็โพสต์ภาพเหมือนกันยืนในสวนผัก
พร้อมบอกว่าโอ้ตอนนี้ผักออกเขียวสวยงามแล้ว

สลัดอร่อยไว้ทานคู่กับผักสดดีต่อสุขภาพนะคะ